พาไปดูเรื่องราวของคุณปู่อายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าคุณปู่นี่ยังแข็งขันอยู่เลยนะคะเพราะว่ายังทำมาหากินได้
โดยอาชีพที่คุณปู่ทำก็คือการรีดผ้า

แต่ไม่ใช่แบบรีดภาพด้วยเตารีดในยุคปัจจุบันที่เราใช้กัน

ใช่ค่ะเป็นเตารีดโบราณนี่อย่างที่เห็นอยู่นี้แหละค่ะคุณผู้ชม

ใช่มันเป็นเหล็กค่ะเหล็กหล่ออย่างหนาน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัม

หนักขนาดนี้คุณผู้ชมแต่ว่าคุณปู่ยังทำได้คล่องแคล่วนะคะ
คุณปู่คนนี้ก็คือนายนบทรงอยู่อายุแปดสิบเจ็ดปีค่ะ
ถอดเสื้อยืนรีดผ้าอยู่เลย
แสดงความแบบขยันขันแข็งขมักเขม่นมากเลยนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่านี่เป็นอาชีพที่คุณปู่ยึดถือมายาวนานกว่าหกสิบสี่ปีแล้วนะคะ
วิธีการรีดคือคุณปู่เนี่ยจะเอาเตารีดไปวางบนเตาถ่านร้อนที่ไฟกำลังลุกเลยนะคะ
พอร้อนได้ที่แล้วก็นำเตารีดไปวางบนเสื้อผ้าแล้วก็รีด
ขณะเดียวกันจะมีเตารีดสำรองอีกอันหนึ่งไปวางเอาไว้

คือวิธีการเนี่ยพอเอาไปวางไว้บนเตาแล้วนะ
คือมันร้อนสุดเนี่ยแต่ต้องไปวางไว้ตรงนี้ก่อนนี่
คือวางไว้ตรงใบตองก่อน
แล้วก็เอาน้ำพรมลงไป
มันจะได้ไม่ร้อนเกินไปถ้าเกิดไปวางไว้ตรงเสื้อผ้าเลย

แน่นอนนี่ก็เป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับที่คุณปู่ทำมายาวนานนะคะ
แล้วก็เป็นวิธีการทำตั้งแต่โบร่ำโบราณ

กิโลกรัมดูจากตาชั่งแล้วเมื่อสักครู่

ความแข็งแรงเพราะว่าส่วนหนึ่งคุณปู่ในอดีตเป็นทหารเกณฑ์มาก่อน
แล้วคือสมัยนั้นเนี่ยก็ต้องรีดผ้าด้วยเตารีดโบราณแบบนี้แหละ
คือทำมาอย่างต่อเนื่องจนผู้บังคับบัญชาชมบอกว่า
รีดผ้าได้เรียบและสวยงามมากเลยนะ
แต่ก็ทำมาอย่างต่อเนื่องพอปลดประจำการปุ๊บ

ก็เลยไปซื้อเตารีดเหล็กหล่อโบราณมาอันละเจ็ดสิบบาท

จนลูกเนี่ยทำงานเรียนจบจนเกษียณอายุกันหมดก็มี
แต่ว่าคุณลุงเองก็ยังมีความสุขในการรับจ้างรีดผ้าอยู่นะคะ
ส่วนราคารีดผ้าเนี่ยก็ย่อมเยาว์มากเลย

ส่วนชุดขาวชุดปกติขาว๑๕๐บาท
คุณปู่แม้จะอายุเยอะแล้ว
ก็บอกว่าอยากที่จะทำอาชีพนี้อยู่
ทำเพราะรักไม่เคยคิดจะเปลี่ยน
แล้วบอกว่าอาชีพนี้ดีงานนี้ดี
ไม่เคยงอแงไม่เปลืองค่าไฟ
แล้วก็ยังได้ออกกำลังกายด้วย

ไม่ต้องกลัวไฟช็อตเลย ใช่
แต่ว่าต้องกลัวไฟลวกนิดนึง

เมื่อกี้ที่สังเกตดูแล้วมันต้องใช้น้ำหนัก

โอ้ถ้าผมอายุเท่าคุณลุงเท่าไหร่นะแปดสิบเจ็ด

โอ้โหผมดูแล้วสภาพผมไม่น่าจะอยู่แบบนั้น
คือไม่อยู่ถึงแปดสิบเจ็ดเหรอคะหรือไง?
คุณก็ต้องออกกำลังกายดูคุณปู่เป็นตัวอย่าง
เป็นไอดอลเห็นไหมว่าถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแต่ก็ไม่ได้นอนอยู่บ้านเฉยนะ
ก็ยังหาอะไรเป็นรายได้เสริมให้กับตัวเอง
ดีครับดีครับออกกำลังกายกันครับคุณผู้ชมครับ
แต่ถ้าไม่ออกนี่ก็คงจะเป็นเพราะว่าเสียดายไขมันที่เราอุตส่าห์เก็บสะสมมานาน
สามสิบสี่สิบปีนะคะ